มาตามความคืบหน้าคดีเด็กชายวัยหกขวบจมน้ำที่สวนน้ำของเอกชนเสียชีวิตที่นครพนมนะฮะ
คือเราพาลูกพาหลานไปเล่นน้ำที่สวนน้ำ
แน่นอนว่าเราก็ต้องหวังเรื่องความปลอดภัย ในการดูแลต่างๆ ใช
เพราะว่าไม่ใช่ไปว่าไปเล่นคลองไปกระโดดเล่นกันตามธรรมชาติ
ส่วนน้ำมันควรจะมีระบบเซฟตี้มีจุดที่จะบอกสัญลักษณ์หรืออะไรต่าง
คือน้องว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะ
น้ำลึกประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรแต่เด็กตัวเล็กมากไงยืนไม่ถึงอยู่แล้วอะ
คือมุมนึงเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่แล้ว
ที่ก็ต้องดูแลลูกหลานตัวเองว่าควรจะลงไปเล่นหรือไม่ควรจะลงเล่นอะไรยังไง
แต่อีกมุมหนึ่งความปลอดภัยของสถานที่มันต้องมี มันต้องมีทั้งสองฝ่ายนะครับ ค่ะ ใช่
แต่ทีนี้ทางฝั่งครอบครัวนี้ที่เขาเสียเด็กชายวัยหกขวบไปนะฮะ
ลูกหลานของเขาที่ไปเล่นน้ำเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสิบหกกันยายนที่ผ่านมาวันอาทิตย์ครับ
สวนน้ำของเอกชนแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลพระซองอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะฮะ
เราก็พยายามตามหาความคืบหน้าแล้วก็ความชัดเจนให้ว่า
มันเกิดความผิดพลาดบกพร่องขึ้นตรงจุดไหนอย่างไรนะครับ
วันนั้นมีเด็กชายวัยหกขวบมาเล่นน้ำและจมน้ำเสียชีวิต
วันนี้ที่ประตูทางเข้าสวนน้ำมีป้ายมาติดเอาไว้นะครับ
บอกว่าห้ามเข้าปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะสอบถามจะถามหาเจ้าของสวนน้ำ
เพื่อถามหาเรื่องราวที่เกิดขึ้น
วันนี้ทาง ผู้ปกครองแล้วก็ญาติของน้องวัยหกขวบที่เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งชื่อว่าเด็กชายวรพลอัคฮาร์ดนะครับก็เดินทางมาด้วย
มีทหารชุดรักษาความสงบของอำเภอนาแก่มาด้วย
แต่เจ้าของไม่อนุญาตให้เข้าแล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
ญาติญาติเขาก็ไม่ค่อยพอใจ
ก็มีช่วงเวลาของการโต้เถียงกันขึ้นเล็กน้อยด้วยนะฮะ
เนี่ยฮะเขาก็ไปกันนะครับ

บ้านอยู่ที่บ้านแขนนางตำบลนาคู่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะครับ
วันนี้ก็มีชาวบ้านที่มาร่วมกันเคารพศพนะครับ
แล้วก็มาทำสิ่งของต่างสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพของน้องนะครับ
คือถ้าท่านเห็นที่รูปถ่ายของน้องเนี่ย

เป็นความเชื่อของชาวบ้านชาวท้องถิ่นที่นั่น
ถ้ามีผู้เสียชีวิตเขาจะบวกไปที่บวกอีกสองปี
อย่างน้องวรพลเนี่ยเสียชีวิตตอนอายุหกปี
ป้ายก็จะเป็นแปดปี เขาจะบวกไปแบบนี้นะครับ ค่ะ
ก็ ทางญาตินะฮะของน้องนะครับนางสาวกนกวันอ่อนหลงนะครับ

บอกว่าวันนั้นเธอกับน้าสาวพร้อมด้วยเด็กชายวรพล

สองคนเนี่ยอายุเก้าขวบคนหนึ่งห้าขวบคนหนึ่ง
ก็ไปที่สวนน้ำกันจะพาเด็กไปเล่นน้ำ
พอไปถึงก็ให้เด็กทั้งสามคนเปลี่ยนเสื้อผ้านะ

เด็กก็เดินไปที่สไลเดอร์เด็ก
อยู่ตรงบริเวณขอบสระนะฮะหลังจากนั้น
ตามมานะครับแล้วก็เรียกเด็กทั้งสามบอกว่าเอามาถ่ายรูปกันก่อน ตอนที่เรียกเด็กมาถ่ายรูปเนี่ยไปกันสามคน อืม

คือน้องที่อายุเก้าขวบกับห้าขวบ

ก็เลยอ้าวแล้วน้องวรพลหายไปไหน
ก็ตามหากันไปตามหาตรงบริเวณกระดานกระโดดน้ำ
อยู่ข้างสไลเดอร์ก็ไม่เจอ
แล้วเด็กที่เป็นหลานวัยเก้าขวบกับห้าขวบเนี่ย

พอเด็กลงสระตรงบริเวณฝั่งกระดานกระโดดน้ำ
ตรงนั้นมันมีความลึกห้าสิบเมตร
แต่อยู่ดีเด็กทั้งสองเนี่ย

เพราะว่าก้าวไปอยู่ที่จุดลึกหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรทันที
คือพื้นสระมันลาดเอียงแบบก้าวกระโดด
จากห้าสิบเมตรมันไปเมตรห้าสิบเซนติเมตรเลย

มันไปลึกหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเลย อืม
อันนี้ข้อมูลที่ทางญาติเขาบอกนะ
คือบอกว่าพื้นมันมีลักษณะลาดเอียงมาก
น้าสาวที่อยู่ขอบสระเห็นเด็กสองคนจมลงไป

แต่ปรากฏว่าน้าก็ช่วยไม่ได้

นางสาวกระหนกวันที่เล่าให้ฟังก็กระโดดลงไปช่วยอีกคนนึง

ทั้งหมดสี่คนเนี่ยเริ่มจะไหลลงไปไหลลงไปลึกลงไปเรื่อย
มีคนที่มาเล่นน้ำอยู่ขอบสระเห็นเข้า

โดยดึงมือน้าสาวของนางสาวกระหนกวันที่จับตัวหลานสองคนไว้แล้วก็ดึงขึ้นมาได้
ส่วนนางสาวกระหนกวันก็ใช้มือจับตัวน้าสาวแล้วก็พาขึ้นมาจากสระกันได้ สี่คน ค่ะ
นางสาวกระหนกวันก็ตะโกนบอกคนที่มาช่วย
บอกว่ายังเหลือเด็กชายวรพลอีกคนนึง
พลเมืองดีคนนั้นก็เลยว่ายน้ำไปตรงจุดใกล้กับกระดานกระโดดน้ำตรงจุดนั้นลึกสองเมตร
แล้วก็ หาร่าง ก็เจอก็เอาขึ้นมาเอาร่างเด็กชายวรพลขึ้นมาไว้ที่ขอบสระ
แล้วก็ปั๊มหัวใจผายปอดแต่ไม่ฟื้นนะฮะแล้วก็รีบพาขึ้นรถเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันเวลาฮะเพราะว่า หลานชายก็คือเด็กชายวรพลเสียชีวิตแล้ว
แล้วเธอก็กลับมาที่สวนน้ำแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพราะว่าแจ้งตำรวจว่าเด็กจมน้ำตายนะฮะ
ก็พบว่าสวนน้ำตอนที่กลับมาถึงยังเปิดอยู่นะ
ยังเปิดให้คนเล่นอยู่ทั้งที่เพิ่งเกิดเรื่องเด็กจมน้ำอะจมจนเสียชีวิตอะ
แล้วไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอุปกรณ์ชูชีพอะไรไม่มีเลย
ป้ายเตือนบอกระดับความลึกของน้ำก็ไม่มีบอกชัดเจนว่าจุดไหนลึกเท่าไหร่อะไรยังกันแน่
ไม่มีการแบ่งว่าพื้นที่ส่วนไหนลึกเด็กสามารถลงได้หรือว่าลงไม่ได้
ก็เห็นอยู่ว่าน้องผู้ตายกับเด็กน้องอีกสองคนอะเดินไปตรงบริเวณที่เป็นเด็กเล่น แล้วก็คิดว่าเออมันมันดูตอนนั้นก็มองไปก็คือมันก็ตื้นนะ
แล้วเราเรายังไม่เดินไปกำลังเดินตามน้องไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวพี่แอนถ่ายรูปให้ส่งให้พ่อให้แม่ดูแบบนี้
เสร็จแล้วน้องน้องพี่คนโตกับน้องคนเล็กสุดก็เดินมา เราก็ หันกล้องไปก็ไปถ่ายพี่คนโตเอ้าน้องก้าวล่ะน้องคนเล็กอะค่ะ ก็คือไม่เจอแล้วเราก็เดินหาน้องเลยตอนนั้น
หลังจากที่เดินหาอยู่สักพัก น้องคนเล็กกับพี่คนโตนี้ก็ตกลงไปอีกทีหนึ่งคือพัดพัดตกลงไปอะค่ะ เราก็เอ้าคือเราก็หันกันหันกลับมาดูก็คือเห็นเขาตกลงไปทั้งสามคนแล้วเราก็เลยมาช่วย แล้วก็แบบคือว่ายน้ำก็ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะก็พอว่ายได้ แต่ก็ลงมาช่วยแล้วก็ผลักผลักน้ากับน้องอะสามคนอะขึ้นขึ้นไปสองคน ก็คือผลักขึ้นไปเสร็จแล้วพื้นมันก็ลื่นนะคะมันมันเป็น
มันเป็นเฉลี่ยงลงแบบเนี้ย มันลื่น ลื่นมากแล้วน้ำก็คือมิดหัวเลยตอนนั้นดึงเอามือน้าหนู แล้วก็เขาน้าหนูก็คือ น้องสองคนก็เกาะอยู่แล้วหนูอีกแล้วหนูก็จับแขนน้าไว้แล้วก็เขาก็ดึงขึ้นไปทั้งสี่คน แล้วพอขึ้นขึ้นไปในระดับน้ำที่ตื้นหนูก็บอกว่า พี่คะช่วยหาน้องให้หนูหน่อยน้องหนูหายไปอีกคนนึงตัวเล็กๆอะค่ะผู้ชาย
แล้วเขาก็แล้วหนูหนูเองก็ลุกจากสระไปทางห้องน้ำ แล้วพี่คนนั้นเขาก็ว่ายไปบริเวณที่ลึกอะค่ะระดับน้ำร้อยแปดสิบเซนพี่ผู้ชายคนนั้น หนูพอหนูหนูไปถึงหน้าห้องน้ำปุ๊บ น้องก้าวน้องก้าวหนูก็เรียกก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงคนแบบเหมือนตะโกนร้องมาทางฝั่งที่เป็นเด็กเล่นหันมาก็คือเห็นเห็นพี่ผู้ชายคนนั้นอะอุ้มน้องขึ้นมาจากสระ หนูก็ตกใจหนูก็รีบวิ่ง

มาบอกทีหลังว่าให้หลานมาบอกอยู่ว่าสามเป็นอย่างนี้ไงก็คือตอนนั้นอะน้องหนูจมแล้ว
อืมเรื่องของความลึกจริงๆต้องบอกให้ ชัดเจนที่ขอบสระเนี่ยต้องมีเขียนบอกทุกระยะเลยนะไม่ งั้นมันอันตรายจริงๆนะคะ ส่วนคุณแม่ของเด็กชายวรพลผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่จรัสศรีประจันนวลบอกว่าเธอทำงานอยู่กรุงเทพกับสามีนะคะจริงๆแล้วกำลังวางแผนจะกลับมาดูแลลูกที่จังหวัดนครพนมหลังจากสามีครับใช่ เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็มาได้รับข่าวจากญาติโทรมาบอกว่าลูกชายจมน้ำเสียชีวิตคุณแม่ตกใจมากไม่คิดว่าจะ
ลูกไปเล่นน้ำที่สวนน้ำอยู่บ่อยๆ หลังเกิดเหตุคู่กรณีไม่เห็นแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะคุณแม่บอกแบบนี้ ได้แต่บอกว่าให้เรียกร้องเงินมา แม่ก็บอกว่าก็ไม่รู้จะต้องเรียกร้องเงินเท่าไหร่ เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตของลูกที่สูญเสียไปอืม อะค่ะ แต่คู่กรณีก็พยายามให้แม่เรียกค่าเสียหายไป คุณแม่บอกว่าตัดความรำคาญแม่ก็เลยเรียกค่าเสียหายไป สี่แสนบาทแต่ทางเจ้าของสวนน้ำครับ อืม
บอกว่างั้นก็ไปฟ้องร้องเอาก็แล้วกัน แม่บอกอ้าวก็ไหนบอกให้เรียกไปเนี่ยแม่ก็เลยบอกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยค่ะ อ๋อ มันเป็นอะไรที่แบบ โหเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะแต่มันก็แบบ เราก็เราก็ทำใจแล้วแหละว่า จมน้ำแล้วปั๊มหัวใจอยู่แต่ไม่รู้ว่าแบบ เป็นอะไรยังไงก็พยายามภาวนาว่าแบบถึงมือหมอแล้วนะ ลูกเราน่าจะปลอดภัยสระอื่นที่อื่น
มีเหมือนกับเขาเซฟความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยก็เออน่าจะมีความแบบคนมาช่วยคนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ มันไม่มีอะไรเลยอะ ระดับสระเหมือนแบบ เด็กเนาะบางครั้งเห็นน้ำใสๆอย่างเงี้ยมันไม่รู้ไงว่ามันตื้นมันลึก แล้วจะให้บางครั้งแบบเดินไปแต่ณจุดเกิดเหตุตรงนั้นคือน้องอยู่ระดับตรงที่แบบ เป็น

เพราะลูกหนูไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลานะจะต้องมาต่อราคากันอย่างเงี้ย อืมคือความจริงแม่เขาไม่ได้อยากได้เงินนะ จะกี่แสนกี่ล้านมันก็ซื้อชีวิตลูกเขาไม่ได้หรอก ค่ะใช่ค่ะ จริงค่ะ แม่บอกว่าแค่เสนอมาช่วยเท่าไหร่มันเป็นน้ำใจนะคะแต่ ไม่แต่ไม่ได้บอกมาว่าจะช่วยเท่าไหร่ยังไง ตัวเงินมันไม่ได้สำคัญเท่ากับชีวิตของคนคนนึงอะค่ะ แต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ครับ อืม ครับ
แล้วก็เข้าไปคุยกับคุณแม่คุยกันอยู่หลายชั่วโมงค่ะสุดท้ายเนี่ยเสนอเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น คุณแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่รับเอาเงินไป ทำบุญแล้วกัน หนึ่งหมื่น โอ้ อืม คือถ้าฟังจากที่น้าที่พาหลานไปเล่นน้ำเนี่ยแล้วก็ที่คุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ย แสดงว่าสระว่ายน้ำเอกชนสวนน้ำแห่งนี้ไม่

รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อจะดำเนินคดีกับเจ้าของส่วนน้ำแล้วก็ผู้ดูแลในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะเดี๋ยวต้องสอบสวนว่าส่วนน้ำแห่งนี้ได้รับอนุญาตเปิดอย่างถูกต้องไหมค่ะมีอุปกรณ์ต่างต่างมีเครื่องม้ายเครื่องมือในการช่วยเหลือผู้ที่เขามาเล่นน้ำแล้